สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
พรุ่งนี้แล้วนะครับคนไทยจะได้ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับ
อุปกรณ์พิเศษที่ใช้ในการส่องดวงอาทิตย์เพื่อที่จะชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนะครับ
ซึ่งอุปกรณ์นี้เองคุณผู้ชมสามารถที่จะรับได้นะครับ
ตามจุดที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติมีการจัดกิจกรรม
ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นครราชศรีมาฉะเชิงเซากรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสงขลาครับ
สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ครับ
ที่มีการคำนวณทั้งเวลาสถานที่ก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์นั้นไว้ล่วงหน้านะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ไปก็จะมีการคำนวณไว้เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว

ก็เกิดจากการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์นะครับ
มาอยู่ระหว่างโลกแล้วก็ดวงอาทิตย์เมื่อสังเกตโลก
เมื่อสังเกตจากโลกเนี่ยนะครับจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์
หากดวงจันทร์มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์เล็กน้อย
ดวงจันทร์ก็จะบดบังดวงอาทิตย์ทั้งดวงดังเช่นในครั้งนี้
โดยเวลาการเกิดสุริยุปราคาในเมืองไทยของเราแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ก็จะเกิดขึ้นไม่พร้อมกัน
ดังตารางที่คุณผู้ชมจะได้เห็นณขณะนี้นะครับ
พบว่าบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเป็นจุดแรกที่คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว
ตามด้วยบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางภาคอีสานและบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับ
ส่วนช่วงเวลาสิ้นสุดของการบดบังของดวงอาทิตย์นั้นก็จะใกล้เคียงกันครับ
ทั่วประเทศไทยนั้นก็จะสิ้นสุดการบดบังที่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาที
ในประเทศไทยเองนั้นจะเห็นการเว้าแหว่งมากที่สุดที่บริเวณอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับ
โดยพบว่าจะเห็นประมาณร้อยละหกสิบเก้าเลยทีเดียว
และถ้าหากคุณผู้ชมพลาดในครั้งนี้ไปเนี่ยนะครับคงต้องรออีก สี่ ปีครับ
เพราะว่ามีการคำนวณนะครับว่าสุริยุปราคาครั้งหน้าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี สองพันห้าร้
คำนวณต่อไปอีก ห้าสิบสี่ ปีเนี่ยนะครับในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพัน
จะพบว่าคนไทยนั้นจะได้ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาแบบเต็มดวงนั่นเองนะครับ
แต่ที่สำคัญครับสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น
ทีเดียวพรุ่งนี้อากาศจะเป็นใจหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับระบบพยากรณากาศ

พบว่าในวันพรุ่งนี้นั้นบริเวณตอนกลางของประเทศ
ยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ซึ่งกระแสลมดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

ปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ความชื้นเหล่านี้มีอุณหภูมิสูงนะครับ
จึงถือว่าเป็นปัจจัยที่เหนียวนำให้บริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้น
ในช่วงเช้าตรู่นั้นอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ร้อนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะคำนวณไปดูนะครับเจ็ดโมงเช้าพรุ่งนี้
อุณหภูมิบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางเป็นอย่างไรกันบ้าง
จะสังเกตว่าในพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
ที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นสีส้มสีเหลืองก็คืออากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ
สูงสุดในช่วงเจ็ดโมงเช้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างส่วนตอนบนนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสไปดูภาคใต้กันหน่อยนะครับ
ภาคใต้อุณหภูมินั้นทรงจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
อุณหภูมิในช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนก้อนเมฆนั้นมีโอกาสปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกนะครับรวมไปถึงในอีสานตอนล่าง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศในวันพรุ่งนี้
และในวันพรุ่งนี้เช้านะครับทีมข่าวพยากรณากาศ
เราจะไปรายงานสดกันที่สวนเบญจกิติ
ติดตามกันได้ในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงครับ